ในช่วงเช้าวันนี้นะครับสถานการณ์ในการลุ้นแชมป์
ฟุตบอลไทยพรีเมอร์ลีกถือว่าค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาเอาชนะบุรีรำจากฝูงได้
แล้วก็รอยต่อสำคัญตรงนี้ทำให้นะครับ
ทีมที่อยู่ข้างล่างบุรีรำนั้นจี้คะแนนกันมา
แล้วก็สิบสี่เกมที่เหลือนั้นมันจะดูสนุกมากยิ่งขึ้นเลยครับ
นัดที่สิบหกของฤดูกาลครับชนบุรี
อันดับสิบครับเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูง
โดยอากิระนิชิโนว่าที่กุญสือคนใหม่ทีมชาติไทย
ชาวญี่ปุ่นก็เดินทางมาชมเกมนี้ด้วยจังหวะของลูเคียนครับ
เหมือนตัดสินใจจะยิงนะครับแต่ยิงไม่ตรงครับเนี่ยครับ
อุตส่าห์เบียดชนะตูเยสแล้วนะครับ ก็ผ่านเข้ามาเร็วมาก
รีซอร์เทียเทพวิโนไทยไม่ทันครับรีซอร์นี่ย้ายมา
มีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยแล้วก็อีกหนึ่งครั้งครับ
โดยวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญครับนาทีสี่สิบสอง
ไม่ผ่านมือของศิวรักษ์หลอกยิงเสาแรกนะครับ
ศูนย์ศูนย์ครึ่งแรกโอกาสชลบุรีเยอะกว่าด้วย
บุรีรำก็มีเหมือนกันนะครับซ้ายของศาสลักหายประโคน
แต่ว่าชดินแซ่เอียครับ ยังเซฟไว้ได้
นาทีเจ็ดสิบแปดจากจังหวะลูกเตะมุมโอ้โหได้มงจ่อๆเหมือนกันครับ
ดูเขี้ยนอีกแล้วแต่ศิวรักษ์ก็ยังปัดข้ามคานไปได้
จริงถ้าเกิดว่าทีมไม่แพ้หรือว่าถ้าเกิดบุรีรัมย์แพ้
ก็ให้ Man of the Match ได้นะครับศิวรักษ์เซฟมากๆ
แต่จังหวะนี้ไม่รอดครับนาทีแปดสิบ
ลูเคียนจ่ายให้กับแฮริสันไคออนกองหน้าคนใหม่ที่ลงมาเป็นสำรองครับ
ยืมตัวมาจากประจวบหลุดกับดักล้ำหน้า
กลับตัวพลิกตัวยิงเลยครับ หนึ่งศูนย์
ชลบุรีเอาชนะบุรีรัมย์ครับ ลูกทีมของโค้ชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐสร้างสีสันอีกแล้วครับ
โอ้ชนะทั้งเมืองทองชนะทั้งบุรีรัมย์ ประเดิมสนามเกมแรกของธีรเทพวิโนไทย
ด้วยการเป็น Man of the Match ด้วยนะครับเขาก็เล่นดีจริงๆในวัย สามสิบสี่ ปี
ส่วนคู่ต่อมาครับการท่าเรือที่หล่นมาอยู่อันดับสี่นะครับ
ช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีแพ้มาสองเกมติดก็เปิดบ้านเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับห้า
เป็นหนึ่งเกมคู่ใหญ่ประตูแรกครับเกิดขึ้นเป็นของทีมเยือนก่อนครับ
เริ่มเกมสิบสี่นาที หนึ่งศูนย์จากชัยวัฒน์บุราณครับ
จากนั้นนาที ยี่สิบห้า ประกรณ์เปรมพักวางยาวให้กับบดินทร์ผาลา
ลุยขึ้นมาทางขวาจ่ายให้กับอียองแร ยิงให้เชียงรายนำอีกครั้งสองต่อหนึ่ง
เปิดฟรีคลิกไปให้กับปียพลพานิชกุล

ต่อหนึ่งโอ้ช็อกแฟนๆการท่าเรือเลยครับ

ต่อหนึ่งทำให้การท่าเรือแพ้สามนัดติดต่อกันครับ

ลุ้นแชมป์สนุกแบบนี้
ต้องดูแล้วครับว่าจะกลับมาได้ไหมครับ

เพื่อลุ้นหนีจากโซนตกชั้นให้ได้สักทีครับ

ช่วงหลังนี่ก็ผูกปีแพ้ทางประจวบนะครับ

แต่ว่านาทียี่สิบห้าอธิสักไกรสอนครับ

และครึ่งหลังครับอู่จังหวะนาทีเจ็ดสิบ

ตามซ้ำฟรีคิกของเฮเบตตี้ครับ

ชนะสองต่อหนึ่งคว้าชัยสองนัดติด

โซนหัวตารางมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับ

บุรีรำยังนำนะครับแต่ว่าแต้มเนี่ย

ถึงแม้ว่าแบงคอกในแต้มเหลือน้อยก็จริงนะครับ

แต่คะแนนมันก็ยังไม่ห่างมากนะครับ

ที่สี่แต้มเท่ากันแต่แบงคอกเนี่ยนะครับ

สุดประการบวกอยู่เก้าเชียงราย
บวกอยู่เจ็ดและการท่าเรือฟอร์มรูด

เพียงแค่แต้มเดียวยี่สิบแปดคะแนน